ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปได้หรือเปล่า

เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มจะมาเติมน้ำมันแต่ว่าล้ม

พยุงรถขึ้นมาจะพามาเติมน้ำมัน
ปรากฏว่าโดนคนที่มากับมอเตอร์ไซค์เนี่ย

โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องเดือดร้อนเลยค่ะ
ขนาดตามตำรวจมาระงับเหตุนะ

ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ คุณคุณคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเมาบอกคุณไปพัก ไม่ได้นะ คุณคุณถือว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
โอ้โหตำรวจยังโดนอะคุณนัทธนัน
แล้วจะนับภาษาอะไรกับเด็กปั๊ม

ที่เห็นเสื้อลายพรางไม่ได้เท่ากับว่าเป็นทหารนะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองนครนายกไประงับเหตุค่ะ
แต่ว่าชายคนนั้นน่ะโอ๊ย

เกิดขึ้นที่ปั๊มในจังหวัด นครนายกค่ะ มีกล้องวงจรทุก

มีคนหาว่าผมมาขโมยตังค์ไปร้อยหนึ่ง

ก็เจอกับเด็กปั๊มเจอกับผู้ชายเมาคนนี้
ตำรวจไปจะคุยจะเคลียร์แล้วค่ะ

คนเมาเนี่ยยืนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
แล้วพยายามบอกให้เขาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักไหม

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ต่อว่าตำรวจอีก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องล็อกตัวเอาไปโรงพักแล้วค่ะ

ผู้ชายคนนี้นะขี่มอเตอร์ไซค์มา

ทีนี้ผมเห็นผมก็ไปช่วยสิ
ยกรถเข็นขึ้นมาจอดจะเติมน้ำมันให้

ผมอะขโมยตังค์เข้าไปร้อยหนึ่ง

พนักงานปั๊มก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย

ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวขึ้นโรงพัก

นี่ที่มาของคำว่าทำคุณบูชาโทษหรือเปล่า